สวัสดีครับมาตรวจสอบสถานการณ์ฝนกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสัปดาห์นี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็ปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับมาดูตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ
เป็นเรื่องของกระแสลมนะครับที่พัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนจะสังเกตว่าวันนี้ยังคงมีการพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณตอนกลางอยู่
นั่นก็หมายความว่าในบริเวณพื้นที่ภาคกลางช่วงตั้งแต่เย็นๆเป็นต้นไปต่อเนื่องช่วงค่ำมีโอกาสเกิดฝนกระจายตัวอยู่นะครับ
หลังจากนั้นจะสังเกตว่าสีเขียวๆครับซึ่งเป็นความแรงของกระแสลมจะค่อยๆอ่อนกำลังลงนั่นก็หมายความว่าความชื้นที่จะเข้ามาปกคลุมก็จะน้อยลงนะครับ
โอกาสการเกิดฝนก็จะน้อยลงด้วยนี่คือช่วงประมาณกลางสัปดาห์นะครับจะกลับมามีบทบาทใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ฝนอาจจะมีการเพิ่มแต่ก็ไม่มากเท่ากับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทีนี้ปัจจัยตัวสำคัญก็คือเรื่องของการก่อตัวของร่องฝนนะครับถือว่ามีความสำคัญเลยทีเดียว
ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนตกเดี๋ยวไปดูภาพต่อไปนะครับภาพต่อไปเนี่ยนะครับจะเป็นภาพการคาดการณ์ร่องฝน
จุดรอยต่อระหว่างสีเขียวกับสีส้มๆเนี่ยนะครับคือจุดที่จะมีฝนตกหนักจะสังเกตว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็อยู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยหลังจากนั้นครับรอยต่อนี้จะค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนะครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ก็หมายความว่าแนวฝนตกหนักจะค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนะครับบทบาทฝนตกหนักที่มีต่อพื้นที่เหนืออีสานก็จะลดลงด้วยเดี๋ยวมาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนต่อเนื่องนะครับไปจนถึงสุดสัปดาห์หน้าเลยนะครับ
โดยจากการคาดการณ์อย่างที่บอกเลยครับว่าฝนนั้นจะลดลงนะครับนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้อากาศที่เคยเย็นจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็จะมีอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นบ้างบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
คุณผู้ชมดูสีฟ้าๆดีๆนะครับนี่คือฝนที่จะมีบทบาทกับเมืองไทยของเรานะครับถ้าหากเรา ดูการกระจายตัวของฝนจะสังเกตว่าช่วงแรกนี้ยังคงตกในบริเวณพื้นที่เหนืออีสานอยู่นะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยๆถอยร่นออกไปนะครับนี่คือสถานการณ์ฝนที่เราจะต้องเจอกันดังนั้นช่วงนี้ครับฝนตกเยอะน้ำเยอะดังนั้นหลังจาก
ฝนอาจจะตกน้อยลงการบริหารจัดการน้ำถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวสำหรับเกษตรกรนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ